แองจี้เธออย่าไปเรียกเขาเป็นพิธีกร

คือในโลกโซเชียลไม่มีใครไม่พูดถึงคุณแม่ว่าอย่างนั้นเถอะ
ทำไมพูดกันตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้
ทุกเรื่องราวเลยไม่เข้าใจเลย

ทำไมว่าอายุเท่าคุณนายม้าขอให้ดังได้ครึ่งหนึ่งของคุณนายม้า
ไม่แล้วก็เป็นแบบสิ่งที่ดิฉันไม่ได้ปรารถนาจะทำให้ดังเลยนะ
คือที่ฉันทำตามธรรมชาติแล้วก็ให้เหตุให้ผลตามธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น
แต่พวกคุณน่ะพวกคุณมาทำให้ดิฉันดังไปทำไม

เอาอย่างนี้ดีกว่า คลิปตอบโต้กับตำรวจบ้างเป็นคลิปทุกสิ่งทุกอย่าง นะจ ใช่

ว่ากรณีที่มีคำสั่งห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
เนี่ยแล้วก็ห้ามนั่งแคปในรถกระบะสองประตูนั้น

จนไปถึงหลังช่วงเทศกาลสงการ
แต่ณวันนี้ยังไม่ได้ระบุช่วงเวลา

คณะทำงานจะต้องพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง

ห้ามประชาชนนั่งขอบกระบะ
อันนี้ เห็นด้วย อันนี้เรา เห็นด้วย อันนั้น อันตรายนะ อืม จริง
ขอบกระบะนี่คืออันตรายคือคุณไปนั่ง
เพราะว่าเจตนาคือมันเจตนายังไงก็ไม่รู้

หากเจ้าหน้าที่พบเนี่ยจะต้องมีการเตือน
แต่ฟังนะฮะจะไม่มีการปรับ เตือน

สามารถนั่งได้ตามความเหมาะสม
รัฐบาลไม่ได้ระบุว่าจะต้องนั่งกี่คน
ยังคงบังคับใช้ไปตามเดิม
โดยเฉพาะรถตู้โดยสารสาธารณะ

ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบานพบว่า

และยังไม่สามารถระบุตัวเลขที่ชัดเจน
สำหรับค่าปรับที่เสียไปแล้ว

แน่นอนกรณีนี้อย่างที่เราพูดกัน
แองจี้คลิปล้อเลียนมีทั้งเอาลูกไปใส่กล่อง

เวลาเห็นตำรวจซุกเอาไว้

หรือบางคนไปนั่งอยู่บนเอ่อ
ไปนั่งอยู่บนหลังคาบ้าง
ไปนั่งหน้าฝากระโปรงรถก็มี

ไม่มีใครเต็มเหนียวไปเท่ากับ

คุณแม่ ดิฉัน ทำไม คะดิฉันทำไม คะ คุณ แม่ คุณ ไปบอกว่าคนนั่งหลังกระบะเลว
เดี๋ยวคุณฟังให้ดีวันนั้นเราคุยดิฉันเป็นคนอ่านข่าวม สี่สิบ
เกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะห้ามนั่งอยู่หลังรถกระบะ
แล้วก็เรื่อยไปจนถึงการเล่นสงการที่เอาถังน้ำหรือโอ่งน้ำไว้ที่หลัง
กระบะใช่แล้วเล่นน้ำกันขับไปทั่วเมืองทั่วประเทศอะไรกันอย่างนี้
ฉันบอกว่ามันเป็นประเพณีของสงกรานตอนไหนฉันถามเลยมัน

เพราะเท่าที่ดิฉันเป็นคนอนุรักษ์
อนุรักษ์ไทยวัฒนธรรมไทยมาก
นะฉันจบหน้าตสินมาแต่ขนาดนี้นะ
คุณลองคิดดูนะว่าดิฉันไม่เคยเห็น
วิธีการเล่นสงกรานประเพณีแบบนี้
นอกจากลดน้ำดำหัว

แล้วก็สาดน้ำหนุ่มสาว

หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นแบบว่าอยู่ในวัด

สงกรานคือเขาต้องนำเอาทรายเข้าวัด
เดี๋ยวนี้ดิฉันไม่แทบไม่เห็นเลยว่า

เสร็จปั๊บผลปรากฏว่าเธอก็ยังลุ้นมาพูดอีกบอกว่า
บอกว่ามันเริ่มจากตอนไหนเธอก็บอกมายี่สิบปียี่สิบปี คือประเพณีที่มีมาเหรอฉันขอถามคำนี้ประเพณีนี่มันมีมาก่อนหน้านี้ มากกว่า ยี่สิบปีฉันบอกว่าถ้าอย่างนี้เป็นประเพณีแบบนี้ก็เรียกว่าเลว ฉันพูด อย่างนี้ ฉัน พูดอย่าง นี้ อืม อืม เออนาง พูดอย่างนี้นางพูดอย่างนี้จริง ๆก็ เข้าใจว่าที่ อืม แต่จริงๆอะแต่จริงๆหนูหนูเข้าใจใน สิ่งที่พี่มาพูด นะ
ขออนุญาตนิดนึงว่า คอมแพร์กันระหว่างประเพณีจริงๆกับการเล่นสาดน้ำสมัยนี้

คอมแพร์กันฉันจึงบอกว่าก็ต้องเป็นประเพณีที่เลวอะสิ นี่ไง

คือด้วยการเรื่องของการนั่งหลังรถกระบะเนี่ย

คือมันมีทั้งเหตุที่เล่นน้ำสงกรานที่พูดถึงว่า

หนึ่งกับอีกกรณีนึงเนี่ยคือกรณีที่เขาบอกว่า

หลายคนก็เลยไปตีประเด็นตอนนี้มันคือมันรวมกันหมด

แมทจะอธิบายเรื่องของการเล่นน้ำที่อยู่บนหลังรถกระบะ

ด้วยกฎหมายที่ตอนแรกออกมาเนี่ยคือบอกเลยว่า
ถ้ามีถังน้ำอยู่หลังรถคุณไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่
เรื่องของสงการเนี่ยเรามีการแบบลนรงค์มามากเลย

มาจนกระทั่งการใช้แป้งในการผัดหน้าเพื่อเป็นการลวนลาม
มาจนถึงครั้งนี้เนี่ยก็คือรณรงค์ไม่อยากให้ใครเนี่ย
อยู่บนรถกระบะและสาดน้ำในขณะที่วิ่งไป

แต่จริงแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ย
มันควรที่จะมีสิ่งหนึ่งซึ่งประเทศเรานี้ไม่มี
นั่นก็คือจิตใต้สำนึกของการอยู่ในสังคม
ดังนั้นเราจะเห็นว่าแม่น้ำแซนแสบที่ติดอยู่บ้านดิฉัน
แสบแสนแสบค่ะแสนแสบก็มา
ดิฉันตื่นมาเห็นขยะลอยทุกวัน
ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าแม่น้ำเดียวกันที่อยู่กลางเมืองของประเทศโตเกียว
หรือเกียวโตไม่เคยเห็นขยะลอยอยู่ในนั้นเลยแม้แต่วันเดียว
อันนี้จิตใต้สำนึกของคนไทยอยู่ตรงไหนคะ
อันต่อไป วิธีการที่เราดำเนินมาในสิ่งที่คิดว่ามันถูกต้อง
ใช่มาหมดทุกอย่างแม้กระทั่งของการอยู่บนรถกระบะ
ซึ่งมันจะเกิดอันตรายแต่เราทำจนเกิดความเคยชิน
จิตใต้สำนึกของสังคมแบบนี้มันไม่เกิดขึ้น
เวลาเป็นเกิดอันตรายขึ้นมาไปสะบัดโดนคันนู้นมา
หรือว่าไปชนอันนี้มาหรืออะไร

คุณพร้อมที่จะจ่ายเงินหรือว่าจะแบบว่า ชดใช้ค่าเสียหายไหม
ในขณะที่คุณบอกว่าฉันจนฉันมีเงินอยู่แค่นี้
แต่ทำไมเราไม่ปกป้องหรือป้องกันตัวเอง
ไม่ให้เกิดไปจนถึงเหตุที่จะเป็น
ทำไมเราไม่เคยป้องกันกันเลยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ดิฉันเนี่ยเป็นห่วงอันนี้มากกว่า

รัฐบาลมีกฎหมายมสี่สิบสี่ขึ้นมา
เพื่ออะไรเขาไม่ได้ต้องการที่จะมาบังคับให้คุณ
ไม่ให้เล่นน้ำหรือไม่อะไร
แต่เขาต้องการให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตของคุณ

เราก็ต้องที่จะดูแลตัวเองให้ปลอดภัย
เพราะชีวิตเนี่ยมันมีคุณค่ามากเลย
เข้าใจก็คือเอาง่ายคือคุณแม่ไม่ได้ว่าในลักษณะของคนที่ไปนั่งหลังกระบะว่าเลวแบบนั้น
ใช่แล้วก็ไม่ได้แยกแยะว่าจนรวยไม่ใช่เลย
คนทุกคนเมื่อเวลาอยู่บนรถอยู่บนถนนเนี่ยนะ
คุณจะรวยจะจนมันก็ขับรถกันอยู่บนถนนได้เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
นะเคลียร์ประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชมมาอีก
ข่าวคุณแม่เฮ่อเลย
นี่ฉันขอบอกอย่างหนึ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราต้องวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาให้ถ่องแท้

ดิฉันไม่ได้ทำลายอะไรคุณเลย
เพียงแค่ฉันกลัวว่า
การเล่นน้ำหลังรถกระบะ

ฉันเป็นห่วงเสือกด่าฉัน

มาเนี่ยมันมีดีของมันอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายว่าอยู่คุณจะมาเปลี่ยนปั๊บ
แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่ใช่นี่คือประเพณี

เขาไม่อยากให้เป็นอย่างนี้มาตั้งนาน
แต่ก็ด้วยความที่เป็นคนไทยสบาย

พอบอกว่ามันผิดนะ
ฉันจะปั๊บก็หาว่าหัก
พระเล่มงามขึ้นมาทันทีรับไม่ได้
กูก็สบายมานานแล้ว เลิกด่าฉันได้แล้ว ไม่จริง เพราะฉันก็เป็นม สรุปโดยตนเขาไม่ได้ไปว่า เออเห็นไหมล่ะนะ
ษย์ปุตุชนคนหนึ่งเหมือนกัน ฉันไม่ได้หวั่นไหวนะ แต่ฉันเบื่อแล้วก็รำคาญ
มาจนกระทั่งลูกที่ไปให้พระอุ้มน้องคนนี้ดราม่าหมดฉันมีเหตุผลทั้งสิ้น

เดี๋ยวเรามาอัปเดตสภาพอากาศกันนิดนึงค่ะวันนี้ฝนตก
เดี๋ยวขออ่านข่าวที่มันเป็นเรื่องราวหน่อยนะ โอเคโอเค